สวัสดีครับ

อีกครั้

ลูกนี้ ได้ยิง

เยอะ

อ้าวหลุดขึ้นมา

ต่อไม่ได้ โอ้ ความ

ปัดทิ้ง ลาก

กรีลบ

ได้ใส่

ตูต่อศูนย์ โอ้โห

ทาง

โอ้โหได้สามครับ

สวัสดีครับ

กลายเป็นดาว